ปีเสือปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนน่าจะเจอเรื่องทั้งดีและไม่ดี
อย่างน้อยก็น่าจะเรื่องสองเรื่องแหละแต่เราก็ผ่านมันมาแล้วนะคะคุณผู้ชมหลายคนรีวิวไว้ในโซเชียลกันเยอะเลย
มาดูสาวในวงการบันเทิงบ้านเราดีกว่าที่เขารีวิวชีวิตของปีเสือที่ผ่านมา
เชื่อว่าหลายคนนะจะต้องเดาว่าโอ้โหปีนี้น่าจะเป็นปีที่ดังแล้วก็ปังของเธอนะ
แต่นางบอกว่ายังเหลืออยู่นะยังจ้างได้อีกใช่

แต่งานที่ว่าหนักแล้วเนี่ยสาวเบลล่าบอกว่า
และมีให้ติดตามกันตลอดทั้งปีเลยล่ะค่ะ

ก็เป็นแบบเหมือนมันเป็นช่วงเวลาแหละค่ะ
ที่แบบเหมือนเราเรารีบทำงานแล้ว

เห็นเบลได้ไปทำอย่างอื่นมากขึ้นส่วน
ปีนี้ก็คือทำผลงานเอาไว้แล้วเดี๋ยวปีหน้าทุกคนก็จะได้ชม

อืมสุดยอดเลยนะคะก็ขอให้แฮปปี้รับปีใหม่นะจ๊ะเบลล่าจ๋า
สาวสวยคนต่อมาคุณผู้ชมสาวปรางกัณรัน
หากเป็นคนนอกนะที่ติดตามชีวิตเธอตลอดทั้งปีเนี่ย
คงจะพูดตรงกันว่าเป็นปีที่หนักเอาเรื่องในเรื่องของความรัก
ทั้งที่คุกเข่าขอแต่งงานกันไปแล้วเนาะหลายคนก็คงทราบกันดี
แต่ใช่ว่าปีนี้จะแย่ไปซะทุกเรื่องนะ
เพราะว่าเป็นปีที่ตัวของสาวปลางเนี่ยได้เริ่มเส้นทางใหม่ค่ะ
ทั้งเรื่องการแสดงแล้วก็เรื่องการหันมาทำงานเกี่ยวกับเสียงเพลง
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เธอรักมากเลยในเสียงเพลงนะ
เมื่อไปจ่อไมค์ถามแล้วก็ให้สาวปลางเนี่ยปลาง
ปรางรีวิวชีวิตตัวเองหน่อยปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
เธอก็รีวิวเอาไว้ว่าเป็นปีที่โหดสำหรับเธอเหมือนกันนะ
แต่ก็เป็นปีที่ทำให้เธอนั้นเข้มแข็งขึ้นค่ะ

ปีเสือฟังดูโหดก็โหดจริงสำหรับหนู

มีหลายเรื่องราวเข้ามาในชีวิตค่ะอย่างที่ทุกคนรู้
แต่ว่าจริงก็เป็นปีที่ทำให้เราโตขึ้นแข็งแรงขึ้นแข็งแกร่ง

เรื่องดีมากอาจจะมีเรื่องที่ ไม่ดี
ไม่อยากพูดว่าไม่ดีแต่เป็นเรื่องที่ ทำให้เรา
ให้ชีวิตแบบมีคลื่นอยู่เหมือนกันอะไรอย่างนี้

พร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ปีหน้า
สุดยอดเลยนะคะสาวปลางเนี่ยนะสวยเนอะ
จริงนะคะ ส วยพอหรือยังคุณผู้ชม อะปิดท้ายเลยดีกว่านะคะ อีกหนึ่งสวยแล้วก็ดังมากจริง ๆนะคะ ขอให้เป็นhappy ยัง
ปิดท้ายกันที่นางงามสุดฮอตแห่งปีได้แก่ อิงฟ้า อิงฟ้าวราหะ
บอกแบบนี้นะคะว่าปีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักชื่อของเธอค่ะ
เพราะตั้งแต่คว้ามงมิสแกรนดมาคลองเนี่ยโด่งดังภายในข้ามคืนค่ะ
เชื่อว่าทุกคนน่าจะพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าปีเสือปีนี้คือปีทองแล้วก็ปีที่ดีของเธอค่ะ
มีทั้งชื่อเสียงเงินทองนะคะถาโถมเข้ามาแบบพลิกชีวิตค่ะ
แต่สำหรับสาวอิงฟ้านะคะเธอขอรีวิวชีวิตตัวเองว่าเป็นปีที่พลิกชีวิตสุดค่ะ
แต่ชื่อเสียงเงินทองที่ได้มาก็แลกมาพร้อมกับดราม่าที่หนักหน่วงเช่นเดียวกันค่ะ
ก็เป็นปีที่มันมีทั้งมีความสุขแล้วก็ความเครียดอยู่พอสมควรอะไรเงี้ยมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีปะปนกันไป
แล้วก็อย่างที่หลายคนเห็นแหละว่าปีนี้มีทั้งข่าวดีนะคะ แล้วก็มีทั้งดราม่าไม่ไม่หย่อนอะไรเงี้ย
แต่ว่าในเรื่องของการงานการเงินมันก็ปังมากๆเช่นเดียวกันในปีนี้ก็เรียกได้ว่าพลิกชีวิตเราในอะไรหลายๆอย่าง
คิดว่าเติบโตขึ้นได้มากขึ้นแข็งแรงมากขึ้นแข็งแกร่งมากขึ้นในพร้อมที่จะสู้ในปีต่อไป